ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่แหม่ มันก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
แต่มันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับมีคนร้ายไปซุ่มยิงนะฮะ
ผู้ตายก็วิ่งหนีสมสารไปสิ้นใจที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
ภรรยาอยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุด้วยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีเหตุยิงกันเสียชีวิตที่บ้านพักในพื้นที่หมู่๓
ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรีนะครับ
ตำรวจสพปากท่อก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้ตายชื่อว่านายนโรงบุญรอดอายุห้าสิบสามปีนะครับ

ต้นแขนขวาทะลุราวนมด้านขวาอีกหนึ่งนัด
นอนเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนที่บริเวณหน้าบ้าน
ภรรยาของผู้ตายอยู่ในเหตุการณ์นะครับ

บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสี่ทุ่มเธอก็ยืนอยู่หน้าบ้านเดินไปเข้าห้องน้ำในบ้าน
คล้อยหลังได้เพียงครู่เดียวได้ยินเสียงปืนดังที่หน้าบ้านสามสี่นัด
ก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่าสามีถูกยิงตายไปแล้ว

ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับ
แล้ววิ่งออกมาดูที่บ้านที่เกิดเหตุก็เห็นนายนรงถูกยิง
แล้วก็บอกด้วยว่าผู้ตายเนี่ยนะอันนี้ที่ชาวบ้านเขาอ้างนะ
บอกว่านายนรงเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ ตอนที่อยู่กินกับนางวาสนาก็ไปชอบพอกับ แม่ม่ายคนใกล้บ้าน
แล้วก็พากันไปอยู่ที่อื่นด้วยไม่กลับบ้านมาหลายเดือนแล้ววันเกิดเหตุ
นรงค์เมื่อคืนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้าน มาจอดหน้าบ้าน
ช่วงนั้นมีคนร้ายดักซุ่มรออยู่พอเห็นนายนรงกลับมาที่บ้านของภรรยาเก่านี่แหละ
ตอนนี้ไปอยู่กับแม่ม่ายคนหนึ่ง จอดรถเสร็จที่หน้าบ้าน
คนร้ายก็ยิงเลยนะครับนายนรงก็ล้มคว่ำตกจากรถ
แล้วยังพยายามวิ่งหนีด้วยแต่สุดท้ายแล้วก็ไปสิ้นใจอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
ซึ่งเธออยู่ภายในบ้านกับสามีที่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุ
บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแล้วมีเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่วนไปวนมาแถวหน้าบ้านที่เกิดเหตุด้วย
ทีแรกจะออกไปดู แต่สามีห้ามเอาไว้ เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
จนเสียงรถจักรยานยนต์ที่ขี่วนไปวนมาอยู่สิบนาทีเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกับขี่ออกไปแล้ว
ก็เลยรีบออกไปดูกันพบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
สามีก็เลยโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ
ส่วนตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีลูกสาวกับภรรยาของผู้ตายร้องไห้กอดศพอยู่ แต่เรานะได้ยินสามนัด เสียงแน่นนะเสียงปุ้งปุ้ง
สามนัดแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงรถเครื่องออกไง เสียงรถเครื่องออกแล้วก็เลยวิ่งไปดูเห็น เมียเขา
แล้วก็ลูกสาวเขาเรียกนั่งกอดร้องไห้อยู่ มอไซค์นั่งมากันกี่คน ไม่รู้ว่าบ้านไม่รู้เรามันมืดได้ยินแต่เสียง ไม่รู้ว่าเขามี เรื่องก็ใครมั่งอะไรก็ใครมั่งเราไม่รู้
เขาอยากจะคืนดีเขาจะปรับตัวไหม เออให้ให้เมียให้โอกาส เออเพราะเขาไปมีเมียน้อยไง
วันนี้มีลูกสาวกับหลานสาวของผู้ตายเดินทางไปที่สพปากท่อรัชบุรีนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหลักฐานเรื่องคดีความต่าง
คือลูกสาวคนนี้ก็เป็นลูกสาวกับเมียเก่าของผู้ตาย นะไม่ใช่เมียปัจจุบันที่อยู่ที่บ้านเกิดเหตุเมื่อคืน ค่ะ
โดยลูกบอกว่าก่อนเกิดเหตุ นางวาสนา โทรไปหาพ่อให้มาหาที่บ้านพ่อก็ขี่รถมาหา
พอมาถึงบ้านของนางวาสนาภรรยาเมื่อคืนนี้บ้านหลังเมื่อคืนที่ไปหาเนี่ย
ยังไม่ทันได้เข้าไปในบ้าน ลูกติดของนางวาสนา ก็เข้ามายิงพ่อทันที
โดยที่ยังไม่ทันพูดจากันโดยยิงไปสามนัดพ่อเสียชีวิตคาที่
หลังจากนั้นก็หนีไปพร้อมกับแฟนสาวของคนยิง อันนี้ลูกสาวผู้ตายเขาบอกนะ
ซึ่งทางลูกสาวผู้ตายที่เกิดกับภรรยาเก่านะบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ต้องมาทำกันขนาดนี้เพราะทุกวันนี้ทุกบาททุกสตางค์เงินที่พ่อหาได้
ก็ให้ครอบครัวของนางวาสนากับลูกติดมาตลอดเลี้ยงดูเป็นอย่างดีไม่เคยทอดทิ้ง
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งที่ลูกสาวของผู้ตายเขาบอกนะ
เขาบอกว่านางวาสนาเนี่ยเคยบอกว่าถ้าพ่อเธอตายเนี่ยคนทำคือลูกของฉัน
ซึ่ง อาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้นะทางลูกสาวของผู้ตายเขาบอก
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร เป็นสาเหตุเพราะอะไรที่พ่อถูกยิง
แต่ส่วนมากแล้วที่พ่ออยู่ก็คือจะทำงานเลี้ยงครอบครัวนี้มาตลอด
คือพูดง่ายตอนพ่อยังมีชีวิตไปทำงานไปขับรถไปอะไรอย่างนี้
ให้ตังค์พ่อติดกระเป๋าวันละยี่สิบบาทแล้วพ่อได้มาเท่าไรก็ให้เขาหมด
คือเขาเลิกกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาพ่อยังห่วงลูกสาว

คือยังไปหายังไปหาสู่อยู่ว่าเออห่วงลูกสาวคนเล็กเขา

ลูกคนเล็กเขาเห็นว่าพี่เขาเป็นคนยิง
ขับรถมามึงจะมาจอดยังไงเนี่ยเพราะยิงตกรถเลยนะคะ
สรุปก็คือถูกลูกเลี้ยงยิงเสียชีวิตนะ
ลูกที่เป็นลูกติดของภรรยาคนปัจจุบัน
นางวาสนาบุญรอดที่ไปหาเมื่อคืน
ตำรวจสพปากท่อจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
นายวีรศักดิ์บุญรอดอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ใช้ปืนซุ่มยิงนายนรงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต

ไปจอดรถหลบอยู่ที่วัดหนองบัวหิ่ง
แล้วก็กลับมาหลบที่บ้านนะที่ บ้านหนองบัวหิ่งนี่แหละนะครับตำรวจก็ได้เบาะแสก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะไปที่อื่นแล้วย้อนมาที่บ้านนะนาย
อ้างว่านายนรงไปมีภรรยาใหม่แล้วแต่ไม่ยอมเลิกกับแม่ของตัวเอง
แล้วก็ทะเลาะทำร้ายร่างกายทุบตีแม่เป็นประจำ

ทำให้เขาเกิดความไม่พอใจแล้วก็เก็บความคับแค้นเอาไว้ตลอด